ทั้งร้านนวดร้านสปากลับมาเปิดได้แล้วนะคะ
สำหรับใครที่รอคอยกันอยู่แต่ว่าไม่ใช่เปิดได้ตามสบาย
เพราะว่าสาธารณสุขเองเขาจะสุ่มตรวจว่าพื้นที่ไหน
ร้านไหนไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดเอาไว้ค่ะ
กรมอนามัยและกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ
ก็ลงพื้นที่ตรวจร้านสปาย่านสุขุมวิทย
เป็นวันแรกของการเปิดให้บริการ
หลังได้รับอนุญาตให้เปิดดำเนินกิจการ

พบว่าตั้งแต่เช้าเปิดมาตั้งแต่สิบโมงเช้า
ก็มีผู้ใช้บริการทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติเข้าไป

นายแพทย์นเรศอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพบอกว่า
จากนี้จะสุ่มตรวจร้านนวดเพื่อสุขภาพ

ที่มีขึ้นทะเบียนอยู่กว่า หนึ่งหมื่นห้าร้อย แห่งทั่วประเทศ
ว่าทั้งหมดเนี่ยที่ไหนบ้าง
มีการดำเนินกิจการดำเนินตามมาตรการอย่างเคร่งรัดหรือเปล่า
ย้ำนะคะว่ายังห้ามนวดในส่วนของใบหน้าอบสมุนไพร
รวมกันหลายคนเนี่ยยังไม่ได้ยังต้องมีระยะห่างอยู่
ขอความร่วมมือผู้ประกอบกิจการ
ไม่รับพนักงานนวดคนไทยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศด้วย
ก็เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะ
ส่วนผู้ประกอบการร้านนวดแผนไทยที่จังหวัดชัยนาทนี่แหละค่ะ
เขาทำความสะอาดเตรียมความพร้อมเปิดให้บริการ
ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขชัยนาท

เจ้าหน้าที่ไปตรวจแล้วถึงเปิดบริการได้
นางสาวสายชนจันทองเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกค่ะ
ปิดไปสามเดือนแหมไม่มีรายได้เลยค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นผู้พิการทางสายตาด้วย
ทีนี้พอทราบข่าวว่าเอาเปิดร้านได้แล้วดีใจจริง
พร้อมที่จะปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด
แม้ว่าเปิดแล้วจะมีคนมานวดไม่มาก
แต่ก็ยังดีกว่าอยู่เฉยแล้วไม่มีอะไรกิน

ไปดูกันต่อที่สถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า วันนี้คุณผู้ชมคะ
พบผู้ป่วยใหม่หนึ่งรายเพิ่งเดินทางกลับจากรัสเซีย
แล้วก็อยู่ระหว่างการกักตัวในสถานที่กักตัวของรัฐ
ขณะเดียวกันวันนี้มีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มในสองราย

ส่วนผู้ป่วยสะสมทั้งหมดนะคะอยู่ที่ สามพันแปดสิบสอง ราย
กลับบ้านได้แล้ว สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า ราย
ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหกสิบราย
และเสียชีวิตสะสมห้าสิบเจ็ดศพนะคะ